อีกหนึ่งเรื่องราวที่จะพาไปติดตามรับชมกันเป็นเรื่องดีๆของในปีที่ผ่านมาและเขาก็ยังทำอยู่ในปีนี้
ที่จังหวัดอ่างทองฮะเด็กนักศึกษาเขามารวมตัวกันสร้างผลิตภัณฑ์ออกมาชิ้นหนึ่ง
เพื่อหารายได้ไปช่วยกระต่าย

ที่จังหวัดอ่างทองครับน้องใบตอง ผมพาไปที่นี่เลยที่วัดดอนกระต่ายทองอำเภอชัยโยโหหิ้ว
อำเภอชายโยธรรมดานี่แหละครับอยู่ที่จังหวัดอ่างทอง
เห็นแบบนี้แล้วตกใจทำไมในวัดกระต่ายเยอะขนาดนี้
คือเรื่องของเรื่องมันเป็นแบบนี้ชาวบ้านเขาเอากระต่ายมาปล่อยไว้ที่นี่
ตอนแรกน่ะมันก็มาตัวสองตัว แล้วตอนหลังอะ
โอ้ยเพียบไม่ได้ว่าชาวบ้านเอามาให้เพิ่มนะ มันฟิต แต่ว่า
มันออกลูกออกหลาน มันฟีด
มันก็ผสมพันธุ์กันอะสัตว์อะ ตามธรรมชาติไง ห้ามไม่อยู่จริง
กระต่ายมันฟีดกัน เพียบเลย
มาเป็นโอ้โหอีลุงตุงนังเยอะแยะจริง
ทีนี้พอมันอยู่กันเยอะมากันเยอะ
ปัญหาเกิดขึ้นก็คือเรื่องของค่าใช้จ่าย
ในการที่จะซื้ออาหารมาให้มันกิน
แล้วนอกจากนี้ต้องรักษาพยาบาลมันด้วยนะ
เพราะว่าแต่ละตัวมันเกิดมาบางทีมันก็ป่วย
มันก็ป่วยเป็นเหมือนกันแต่ยังดีที่ยังมีญาติโยมเนี่ย
พอจะมีน้ำจิตน้ำใจคือนำปัจจัยมาถวายให้กับทางวัด
แต่มันก็ไม่พอเพราะว่าไอ้กระต่ายพวกนี้มันเยอะจริง
เยอะ เต็มวัดไปหมดนะครับสมชื่อกับวัดดอนกระต่ายทอง
เพราะฉะนั้นน้องพวกนี้แหละครับที่ผมบอกว่า
เขามีจิตอาสามีจิตใจที่ดีงามรวมตัวกันครับ
เป็นนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคอ่างทองแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
ร่วมมือกันคนละไม้คนละมือผลิตพวงกุญแจ
ที่เป็นรูปกระต่ายน่ารักเนี่ยเอามาขาย
ขายปั๊บไม่ได้เอาเงินเข้าตัวเองนะ เอาเงินไปทำอะไรคะ?
ไปบริจาคให้กับทางวัดครับเพื่อที่จะเป็นปัจจัย
เป็นเงินสำหรับในการซื้ออาหารดูแลเจ้ากระต่ายพวกนี้
โอ้โหน้ำใจงามจริงแล้วเขาขายแพงไหมอะ
เฮ้ยถูกยี่สิบบาทเองชิ้นหนึ่งอะ
ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับเอ้าใครที่ สนใจอยากจะไปอุดหนุนนะ
ผมว่านะ เอาหมายเลขโทรศัพท์เอาไว้นี่เลยครับ
คุณผู้ชมครับศูนย์แปดขออภัยครับศูนย์เก้าแปด
สี่ สาม หก ห้า เจ็ด เจ็ด สอง หรือว่าจะโทรไปสอบถามยัง
วัดดอนกระต่ายแบบเบอร์ตรงได้เลยนะกับหมายเลขศูนย์เก้าสาม
สาม ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เพื่อขอบริจาค
คือทางวัดเนี่ยโอเคเขาอาจจะรับปัจจัยที่เป็นเงินมา
แต่ว่าตัวเงินจริงเขาไม่ได้อยากจะได้หรอก
สิ่งที่เขาอยากได้จริงเลยก็คืออาหารครับยาเนอะ
อาหารแล้วก็ยาที่เอาไว้รักษาดูแลกระต่ายพวกนี้นะครับ
คือถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้คุณผู้ชมโทรไป
ลองถามทางวัดว่าจะเอาอาหารกระต่ายไปให้ได้ที่ไหนไปบริจาคได้ที่ไหน
อันนี้จะดีมากเลยครับ ใช่แล้วหรือว่าสอบถามไปว่าเขาสนใจ
อยากจะรับบริจาคอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่ารวมไปถึงไปอุดหนุนน้องเขา
นะพวงกุญแจน่ารักมุ้งมิ้งแบบนี้อยากจะมีเอาไว้สักคู่สองคู่
ก็ลองติดต่อไปเผื่อใครอยากจะซื้อมาเป็นของชำรวยของที่ละลึกใช่ไหม
ทีละเยอะก็โทรไปสั่งน้องเขาล่วงหน้ากันก่อนได้ด้วย
ได้ทำบุญไปในตัวด้วยนะจ๊ะ เรื่อง ครับ